ไปดูเรื่องราวของผู้หญิงสองคนเช่าห้องอยู่ใกล้กันห่างกันสองห้องอายุสี่สิบห้ากับสามสิบเจ็ดปีไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกันมา
ล่าสุดฝั่งหนึ่งกำลังจะย้ายออกดันไปเจอหน้ากับอีกฝั่งหนึ่งปัญหามันก็สะสมมานานอะ ค่ะ
เนี่ยเอามีดขอเนี่ยไปยืนด่ากันจะไปฟันคอเขาอีกฝั่งหนึ่งก็เอามาสิมาสิอีกฝั่งหนึ่งก็มีมีดเหมือนกัน
กำลังโมโหทะเลาะกับสามีอยู่แล้วมาเจอฝั่งนี้อีก สุดท้ายไล่ฟันไล่แทงกัน
ฝ่ายที่อยู่หน้าห้องเนี่ยที่มีมีดขอเนี่ยตอนแรกจะฟันเขาโดนเขาแทงกลับมา ขออนุญาตนะตายเลยครับ โอ้
ตายอยู่หน้าบ้านตัวเองนี่แหละฮะ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะฟันเขาก่อนนะ อ่า
คนแสดงก็ไม่ยอมสิจ้วงแทงจ้วงแทงไปจ้วงแทงไปมา สุดท้ายโดนเขาแทงอะคุณผู้ชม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

เอาซะหน่อยท้าทายด้วยแสงจันทร์ท้าทายเอามีดไปยืนจะฟันคอเขาก็เลยแบบอ่าเธอก็มีมีดนะฮะ
ส่วนสามีเธอก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ

คือเขาก็ทำอะไรอยู่หน้าบ้านเขาแหละแล้วเขาก็มาพูดมาโวยตอน

ก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วทีเนี้ยหนูมอง

ไปตรงรถซาเล้งที่เขาจอดเลยไปอะเขาบอกว่ามองหน้าเขามีปัญ
หาอะไรหนูบอกว่าถ้าไม่เกี่ยวก็เข้าห้องไปเลยแกก็บอกมามาจะเอาก็กู

ก็ถือมีดขอมา หนูก็เดินใส่แล้วหนูว่ามีปัญหาอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแกเลยเรื่องของเรื่อง แล้วแล้วแล้วจากนั้นใครแทงใครก่อน อ่าฟันเสร็จเราก็เอามีดสวนเลย ก็คือเขาฟันคอหนูก่อน ฟันเสร็จแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าท่าไหนอะหนูก็ป้องกันตัวของหนู จำไม่ได้ไม่รู้ แทงไปกี่ที
จริงคุณรัศมีเขาก็เป็นบาดแผลที่คอนะ

ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากก็โดนฟันจริงแหละ
แต่ถ้าคุณรัศมีร์ไม่เดินเข้าไปหาเขาถึงหน้าห้อง

สุดท้ายก็กลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายไป
เพราะว่าสุดท้ายตำรวจต้องนำตัวไป
ดำเนินคดีฆ่าคนตายโดยเจตนา

นะครับนะฮะยังไงแล้ว